คุณผู้ชมครับเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วที่มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะถอยรถไปจอดที่บริเวณหน้าบ้าน
แล้วจู่มีผู้ชายคนหนึ่งไม่สวมเสื้อเดินมาถอดกางเกงแบบโชว์เลยอะ

คือแบบเธอก็ตกใจมากพยายามบีดแตรพยายามจะเปิดไฟสูงให้คนในบ้านออกมาช่วย
เดินออกไปรอบนึงเดินกลับมาอีกด้วยนะผู้ชายคนนั้น
เป็นชายต่างด้าวเขาบอกว่าเขาเมาแล้วเขามีอารมณ์ทางเพศ

ชุดสืบสวนสนพหนโยธินจับกลุ่มนายแกมเรียวอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นชายชาวกัมพูชาคนนี้แหละครับ
หลังสืบทราบมาว่านายแกรมเนี่ยนะฮะเป็นผู้ต้องหา
จากคดีอาณาจารย์หญิงสาวในซอยลาดพร้าวซอยหนึ่ง
ที่เรานำเสนอข่าวให้เป็นเป็นคลิปหน้ารถไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
ตามรายงานการจับกลุ่มเนี่ยนะชุดสืบสวนสนพหลโยธินก็ลงพื้นที่แล้วไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในซอย

แล้วก็ไปเทียบเคียงกับรูปร่างรอยสักตามลำตัวและแขนขา
จนรู้บ่อแสว่าผู้ก่อเหตุมีอาชีพรับจ้างและอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
เมื่อนายแกมถูกจับนะฮะทางตำรวจสนพหลโยธินก็ประสานผู้หญิงผู้เสียหายไปชี้ตัวซิ
ใช่หรือเปล่า ซึ่งเธอก็ยืนยันคนนี้แหละฉันจำได้
เพราะว่าเห็นระยะแบบประชิดริงไซส์มาก
เดินดุ่มมาไม่ใส่เสื้อเนี่ยแล้วมาถอดกางเกงอย่างเงี้ยแล้วจะเปิดประตูรถเขาเนี่ย
คือโอ้โหคิดอะไรอยู่เนอะเอาจริง
เธอก็จำได้นะฮะทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบประวัติไป
แล้วตรวจเลือดแล้วแต่ว่าไม่พบเรื่องของสารเสพติด
สอบสวนสารภาพก่อเหตุจริงแล้วเพิ่งทำครั้งแรกครั้งเดียวนะฮะ
ถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าเขาเมามาแล้วเมาแล้วมันเกิดอารมณ์
ก็เลยอยากจะระบายก็เลยมาเดินท่อมแบบนี้พอเจอปุ๊บก็อยากจะเข้าไปหาแบบนั้นนะฮะ
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวสืบเนื่องมาจากว่า ผู้เสียหายมีการเอาคลิปหน้ารถไปโพสต์
เตือนภัยว่าขับรถคนเดียวยามวิการต้องระวังด้วยนะครับ
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ตำรวจก็เลยช่วยกันติดตามจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ
ทางด้านของตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมหวน
เป็นผู้กำกับสนพหนโยธินก็ฝากแจ้งเตือนผู้หญิงนะครับ
ในการป้องกันภัยจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บอกว่าสิ่งแรก
ถ้าคุณตกอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้รีบตั้งสติอย่าตกใจ
อย่าตกใจแล้วไปปลดล็อกรถอะ เข้าใจป่ะบางคนตกใจแล้วไปปลดล็อกอะ
คุณล็อกรถนั่งดีตั้งสติเอาไว้ก่อนนะฮะหลังจากนั้นให้บีดแตร
ให้บีดแร่ดังให้ผู้เสียหายเขารู้ตัวว่าเราเนี่ยรู้แล้ว
แล้วให้คนรอบได้ยินให้เสียงแตรทำให้คนก่อเหตุตกใจ
แล้วคนที่อยู่ใกล้ก็จะเข้าไปช่วยเหลือได้
ที่สำคัญต้องไม่ลืมที่จะถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายรูป
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้เพื่อให้ง่ายต่อการติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุแบบนี้นะครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายยังคงหวาดระแวงว่าผู้ต้องหาจะย้อนกลับไปก่อเหตุซ้ำอีก
เพราะรู้จักบ้านแล้วนะครับตำรวจก็เลยยืนยันจะส่งตัวผู้ต้องหาให้กับตม.
แล้วก็ผลักดันกลับกัมพูชาเพราะว่าเขาเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายด้วย
เป็นว่าเอาเป็นว่าจับได้แล้วแล้วกันแล้วก็จะส่งตัวกลับต่อไปนะครับ